รับรองว่าสนุกสนานแน่นอน
ถ้าพูดถึงเรื่องการปลูกมะพร้าวตอนนี้นะครับ
มะพร้าวมาแรงเพราะว่าราคาแพงมาก
แต่ว่าจะเข้าใจหัวอกคนอยู่เบื้องหลัง
ปลูกมะพร้าวแล้วก็การเก็บมะพร้าวหรือเปล่า
ไปติดตามคนอยู่เบื้องหลังหรือว่าผู้อยู่เบื้องหลังท่านนี้ครับ
เชิญชมได้เลยครับ
เออเป็นลิงอย่างฉันก็ขอบ่นให้คนได้ยินบ้างเถอะ

บอกให้ผมขึ้นไปเด็ดมะพร้าวบนที่สูง
บนยอดก็ไม่มีปัญหา

คนหนอคนทำไมทำกับเราได้
แต่เราก็เต็มร้อยนะพี่นะ

จะไถ่ผมแล้วเอาไปเลี้ยงไว้ดูเล่นประจำบ้านเฉย

เขายังใช้ควายเหล็กสบายใจเฉิบเลย

ย่าก็ไม่ต้องไปเล็ม ขนาดมะม่วง ผมยังกินได้สบายๆแผลบๆแบบนี้แหละครับ
นี่ดีกว่านะแบบฉันอาศัยว่าเรียนยิมนาสติกมา
สปิงขายดีดีเทคนิคเอามะม่วงชาวบ้าน
เอ้ยเทคนิคเอามะม่วงไปกินตั้งแบบนี้
ใช้ความสามารถเฉพาะตัวเก็บมะม่วงลีลาใหม่
ไม่ได้ไปสิบล้อดีกว่านะครับคุณพี่ หมวกกันน็อกไม่มีครับอาการเมาเข้าครอบงำเมาไม่ขับครับเมาไม่ขับ
งานนี้ขอแบกกลับบ้านดีกว่า ความเมาถ้าไม่เสียสติไม่ต้องปั่นกลับ
ว่า อย่างนี้
ก็แปลกดีนะครับ